อิสลินเนี่ยนะฮะบอกว่า รวบรวมหลักฐานฟ้องเอาผิดคนที่ปลุกปั่น
ทำให้คนทั่วไปเกลียดชังเธออยู่นะ
คุณกติกบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
เอาผิดคน สองถึงสี่ คนที่พูดพาดพิงเธอ
ทำให้เธอเสื่อมเสียพูดข้อความอันเป็นเท็จ
กระติกระบุบอกว่าทุกคนมีสิทธิแสดงความคิดเห็นแต่ถ้า
ความคิดเห็นนั้นทำให้คนเข้าใจผิดเกลียดชังในตัวเธอ
ก็ต้องรับผิดชอบประชาชนทั่วไปเข้าใจได้
อาจจะเข้าใจกันไปต่างนานาถูกบ้างผิดบ้างอันนี้ไม่ว่ากัน
แต่คนที่เป็นตัวป่วนสร้างความเกลียดชัง
ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไปเธอว่า
แล้วก็ปล่อยวลีเด็ดบอกว่าเห็นเงียบอย่างนี้หนูไม่ได้เก็บตัวอยู่บ้านนะ
ยืนยันว่าใช้ชีวิตตามปกตินะฮะ
เจ้าหน้าที่เรียกไปให้ปากคำก็ไป
ไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียนทุกวัน
นอกจากนี้นะฮะคุณกติกก็ไม่ได้เอ่ยถึงใคร
แต่คนทั่วไปเนี่ยก็คิดกันไปได้ว่าเธอเชื่อมโยงถึงใครบ้าง
กระติกจะเดินหน้าฟ้องแอนนาวรินทรวัตรสัง
กับฮิปโปฉันธนะยิ้มสายเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
โดยคุณกระติกระบุว่าไม่มีอะไรจะฝากถึง

หลังจากรู้ข่าวแอนนาวรินทรโพสต์เลยในเพจแอนนาฮะ
ใจความบอกว่าเหนื่อยเมื่อไหร่เรื่องร้ายจะผ่านไปหมดสิ้นเสียที
พร้อมอีโมจิรูปอะไรปุ้ยร้องไห้เหรอ อ๋อร้องไห้ร้องไห้
ร้องไห้ครับซึ่งแฟนคลับก็เข้าไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
แต่เธอปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อครับ
ส่วนฮิปโปฉันธนะบอกไม่ได้กังวลอะไรไม่ได้หนักใจอะไรเพราะที่ผ่านมา
เธอไม่เคยพูดใส่ความหรือสร้างความเสื่อมเสีย
เพียงแต่นำข้อมูลที่กระติกให้ในช่วงเวลานั้นมาบอกต่อ
เพื่อให้ผู้ติดตามการเสียชีวิตของคุณตังโมได้รับทราบความเคลื่อนไหวเท่านั้น
เช่นเดียวกับคุณโมอามีนา ที่เข้าข่ายเข้าข่ายนะ
คาดว่าคุณกติกจะฟ้องด้วยเนี่ยก็บอกสั้นๆว่าไม่กลัวที่จะโดนฟ้องครับ ค่ะ